คุณผู้ชมคะ พูดถึงตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ในไลฟ์ของอาจารย์ชัชชาติ
นี่คนติดตามไลฟ์ดูการลงพื้นที่ทำงานนี่ตลอดเลยนะ
บางคนก็ติดไงอย่างเมื่อเช้านี้เดินทางไปสหรัฐแล้วใช่ไหมคะ
ไปงานรับปริญญาลูกชายเดี๋ยวกลับมาเนี่ยสิบสามมิถุนายนนี้
คือต้องมาสะสางหลายภารกิจต่อหนึ่งในนั้นคือเรื่องปัญหารถติดค่ะ
ตอนนี้หลายคนบอกว่าคนกรุงรถติดไม่ไหวแล้วเอาผู้ว่าคนใหม่จะแก้ปัญหานี้ยังไง
เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้คุยกันเรื่องการแก้ปัญหา ครับ
ท่วม ที่ผู้ว่าชัชชาติกำลังเร่งมืออยู่ แล้วจะเอานักโทษมาลอกท่อให้ทันวันที่หนึ่งกรกฎาคม ก่อนหน้าฝนจะมามากกว่านี้
ฟังดูแล้วมีความหวังครับว่า ปีนี้การแก้ปัญหาน้ำท่วมน่าจะดีขึ้น
แล้วถ้าน้ำไม่ท่วมรถก็จะติดน้อยลง
แต่ว่าภาวะรถติดปกติเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ที่คนกรุงเทพอยากให้ผู้ว่าเร่งกันแก้ปัญหา
ตอนที่หาเสียงพิธีกรโทรทัศน์ก็ก็ถามเรื่องนี้
ไปไหนไปไหนคนสมัครเป็นผู้ว่าก็ถูกถามเรื่องการแก้ปัญหารถติด
จริงการแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพเนี่ย
มันเกือบจะเป็นถึงจุดที่ว่าโยนผ้ายอมแพ้ไปแล้ว
มันถึงจุดที่ว่า คนกรุงเทพทำใจได้
คนกรุงเทพ รู้แล้วว่าการแก้ปัญหารถติด ไม่ง่ายแล้ว
เพราะว่ารถมันเพิ่มขึ้นทุกวัน

ฉะนั้นก็ทำใจยอมรับปัญหาว่าเราต้องอยู่กันอย่างนี้แหละ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ควักลูกควักหลานแต่เช้ากว่าจะไปส่งโรงเรียนให้ทัน
ต้องตื่นตีสี่ตีห้า ถ้าออกสายรถติด
กว่าจะเอาลูกมาถึงบ้านได้ก็ดึก
เปลี้ยเพลียแรงกันไปหมดก็ต้องอยู่สภาพอย่างนี้ทำใจได้
แต่ว่า เมื่อวานนี้คุณชัชชาติทำให้คนกรุงเทพ มีความหวังขึ้นมาอีกว่า
จะแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อวานนี้ คุณชัชชาติ ไปที่ กองบังคับการ ตำรวจจราจรครับ
ไปคุยกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่

เขาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ดูแลเรื่อง งานจราจร
อีกคนหนึ่งมีตำแหน่งโดยตรงเลยพลตำรวจตรีสุวิชา จินดาคำ ผู้การจราจร
แล้วที่ไปเมื่อวานก็หนีบรองผู้ว่าไปด้วยสองคนรอง
ว่าหนึ่งคนคือ รองวิษณุทรัพย์สมพร อีกคนหนึ่งคุณประภาสเหลืองสิรินภา
ผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกทมไปด้วย
สิ่งที่ไปคุยและเป็นข้อตกลง ที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน
ดูแล้วก็มีความหวังขึ้นครับ ดูแล้วก็มีความหวังขึ้น
เรื่องที่หนึ่งคุยกันเรื่องความร่วมมือในการแก้ปัญหา
จะร่วมมือกันอย่างเข้มข้นจริงจังกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งกทมทั้งบกจรทั้งกระทรวงคมนาคมขสมกและรถไฟฟ้า
ผู้ว่าชัชชาติย้ำว่าต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง และเข้มข้น
ต้องประสานกันอย่างจริงจังและเข้มข้น
เมื่อจะเกิด ให้เกิดความร่วมมือกันอย่างจริงจัง
มันก็ต้องมีหน่วยงานและบุคลากร รองรับ
จึงต้องมีข้อสองตามมาครับข้อสองคือนี่ครับ
จะตั้งหน่วยบัญชาการศูนย์ร่วม
ซึ่งเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ยังไม่เข้มแข็ง
ดังนั้นจะจัดตั้งศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรกลาง
จัดเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ขอสมก เข้าไปนั่งควบคุม
เพื่อประสานในการแก้ปัญหา
นอกจากนี้กทมจะจัดทำแผนที่จุดรถติดซ้ำซาก จุดรถติดซ้ำซาก
เพื่อร่วมกันแก้ไขในการบรรเทาปัญหาการจราจร
แล้วจะจัดประชุมติดตามการแก้ปัญหา ทุกหนึ่งเดือน
อันนี้ก็พอจะเห็นภาพว่าถ้าร่วมกันมืออย่างจริงจังอย่างนี้เนี่ย

เรื่องการประสานงานกันระหว่างหน่วยงานต่างๆเนี่ย
มันเป็นปัญหา มาตลอดบ้านเรา

การจะมาทำงานร่วมกันเนี่ย เป็นปัญหาเยอะ
คือมันเกิดสภาพต่างคนต่างเก่งไม่มีใครฟังใครต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง
ต่างคิดว่าต่างคนต่างคิดว่าที่ตัวเองทำนั่นถูก
ฉะนั้นสุดท้ายเนี่ย ศูนย์ command center

จะต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง

ทำยังไงที่จะนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาให้ได้
ข้อมูลที่คุณชัดชาติบอกก็คือว่า

แต่ใช้ในด้านการจราจรเพียง หนึ่งพัน ตัว
แต่ถ้าว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันมีความ
ก้าวหน้าซึ่งเป็นระบบภาพรวมสัญญาณไฟจราจรทั้งหมด
ดังนั้นจึงจะจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อปรับปรุง
ระบบบริหารการจราจรในระบบให้มีประสิทธิภาพ
แล้วจะทำให้ได้ภายในหนึ่งปี
และจะปรับปรุงเทคโนโลยีที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อันนี้ความหมายก็คือว่า
ระบบ สัญญาณไฟตามสี่แยก ที่ตำรวจไปกดเอง
หรือตั้งระบบอัตโนมัติมัดไว้เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
ตำรวจ เวลาเห็นรถติดมากเนี่ย
ก็จะปิด สัญญาณไฟอัตโนมัติ
ปิดระบบอัตโนมัติแล้วมาหยุด กดไฟเอง

ราจรดีขึ้น แต่ปัญหาก็คือว่า ตำรวจที่อยู่ตรงสี่แยกเนี่ย
จะเห็นเฉพาะด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง แต่ไม่สามารถที่จะรู้ว่า
แต่ละด้านเนี่ยมันมีปัญหาติดยาวมาอย่างไง เพราะไม่มีกล้องที่จะเห็นในภาพรวม
แต่ถ้าระบบได้เห็นในภาพรวมเนี่ยตำรวจที่ยืนตรงสี่แยกที่กดไฟตั้งสี่แยกจะเห็นเลยนะครับว่า
อ้อ ฝั่งทางนี้เนี่ยรถติดยาวไปตั้ง สามสี่ กิโลไม่ขยับเลย
ฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับเปิดไฟเขียวตรงนี้ให้มากหน่อย อ้อฝั่งทางนี้ รถคลี่คลายลงไปแล้ว
ฉะนั้น ไฟเขียวก็ต้องไม่มีระยะเวลานานทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นไปได้ต่อเมื่อตำรวจที่อยู่ในป้อมเนี่ย
สามารถเห็นภาพรวมของการจราจรทั้งหมด เพราะมันต่อเชื่อมกันทั้งหมด
ระบบนี้เนี่ยถ้าทำได้นะครับ มันจะทำให้ตำรวจที่ยืนกดไฟเนี่ย
ไม่ทำตัวเป็นปัญหาซะเอง บางคนขับรถไปเนี่ย
พอเห็นรถติดมากๆเขาบอกรู้แล้วว่าทำไมรถติด
เพราะตำรวจมายืนกดไฟเอง ปล่อยให้รถไปตามไฟอัตโนมัติ
ที่ตั้งเขียวตั้งแดงไว้เนี่ย มันดีกว่าเยอะ
อันนี้ถ้ามีระบบที่ทำให้ตำรวจได้เห็นภาพรวม ของการจราจรได้ทั้งหมดเนี่ย
ตำรวจจะรู้เลยว่าควรจะประสานงานกันยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ถัดมาก็ถึงเรื่อง จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ มันมีมากขึ้นทุกวัน
เพราะนอกจากจักรยานยนต์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วเนี่ย
ไรเดอร์ ที่ขี่จักรยานยนต์ส่งอาหาร ข้อมูลของการจัดซื้อมอเตอร์ไซค์จากบริษัทมอเตอร์ไซค์
ข้อมูลที่ไปจดทะเบียนโอ้โห เพิ่มขึ้นมาเดือนหนึ่งมากมายมหาศาลต่อเดือนต่อเดือน
เพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะว่าเป็นอาชีพที่ประกอบรายได้ดีในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด
คนสั่งอาหารกินที่บ้านกันเยอะมาก แต่ปัญหาก็คือว่า
มันก็เกิดการกระทบกระทั่งกัน เดี๋ยวก็ไปกระทบแหนรถก็ไปกระทบกระจกด้าน
มองซ้ายมองขวา แล้วไหนก็จะกล่องอาหารที่อยู่ข้างหลังไปกระทบกระทั่งกัน
เกิดปัญหาเยอะผู้ว่าชัชชาติคิดว่า ถนนเส้นไหนถ้ามันกว้างพอเนี่ย
จะทำเลนมอเตอร์ไซค์ ต่างหากให้ แต่ผมว่าลำบากครับ
แนวคิดนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะมันไม่มีถนนไหนกว้างพอหรอกครับ
ที่จริงเนี่ย จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขามีกฎหมายมานานแล้วครับ ว่าให้วิ่งได้เฉพาะเลนซ้ายเท่านั้น
เอาแล้วถามทำไมตำรวจปล่อยให้วิ่งได้ทุกเลนล่ะแซะแซะแซะไปตรงไหนก็ได้
เพราะว่าถ้าบังคับใช้กฎหมายให้มอเตอร์ไซค์ไปวิ่งเลนซ้ายเท่านั้นเนี่ย
ผลก็คือว่า ถนนจะต้องเสียไปหนึ่งเลนสำหรับมอเตอร์ไซค์
ถนนสามเลนจะเหลือรถยนต์เพียงสองเลนรถยิ่งติดหนักเข้าไปอีก
สุดท้ายขึ้นมา ตำรวจก็ต้องทำไม่รู้ไม่ชี้
ปล่อยให้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปได้ทุกเลน
ผมเคยคุยกับคุณพ่อของท่านผู้ว่าชัชชาติพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์
สมัยท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เคยถามว่าทำไมปล่อยให้มอเตอร์ไซค์
วิ่งได้ทุกเลนเพราะตามกฎหมายวิ่งเฉพาะเลนซ้าย
ท่านก็ตอบอย่างนี้ บอกขืนให้เลนซ้ายเป็นที่วิ่งของมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์วิ่งไปอยู่ตลอดเวลาเนี่ย รถยนต์เข้าไปก็มีปัญหา
เดี๋ยวก็จะทำให้รถติดเข้าไปใหญ่ฉะนั้นปัญหาเรื่อง การปล่อยให้มอเตอร์ไซค์
วิ่งในเลนซ้ายเลนเดียวก็ถูกละเลยมาทั้งหมดเนี่ย
ผมคิดว่า มันเป็นความหวัง ถ้าระดับผู้ว่า
หันมาเอาใจใส่กับเรื่องการจราจรในกรุงเทพอย่างจริงจัง
รถติดเพราะถนนน้อยรถเยอะไม่เป็นไร รอรถไฟฟ้า
รถก็จะน้อยลงแต่ว่าวิธีการปฏิบัติถ้าเอาจริงเอาจัง
เอาใจใส่กันอย่างจริงจังระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เราเชื่อว่าระบบการจราจรกรุงเทพจะดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกความหวังอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ฝากไว้กับผู้ว่าคนใหม่ดรชัชชาติครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ